ก็ได้อันดับที่ สี่ จากการแข่งขันในศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันสิบแปด ครับ
รอบชิงอันดับสามนะครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยครับ
ยอดทีมจากสเปนนะครับก็เป็นผลทางด้าน
ก็ชมบุรีนั้นได้ประตูจากกฤษฎาวงแก้วในนาทีที่นาทีแรกนะครับ
แล้วก็สุพุทธเถื่อนกลางในนาทีที่สามสิบนะครับ
ส่วนทีมอันดับสามก็รับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ
ของบราซิลที่เป็นแชมป์เก่ารายการนี้นะครับไปศูนย์ประตูต่อสอง
นอกจากนี้นะครับห้าสิบฟุตซอลเยาวชนไทยครับ
ที่สถาบันการพละศึกษาจังหวัดชนบุรี
กิจกรรมนี้นะครับจะคัดเยาวชนอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปี แปด คนครับ
ซึ่งก็จะติดต่อกันเป็นปีที่สองแล้วล่ะครับ